ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

โปรดระวังให้หนัก

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้
ฮาร์ดได้ดามคัสซีแล้วเพราะว่า

หนึ่งหมื่นบาท เพลงเมื่อกี้

ทีนี้ในกระเป๋ามีละหนึ่งหมื่น

ไม่ไกลมากนะกับอีกสองตัวช่วย

สองมูลค่าสองหมื่นบาทอินโทรมาเลยครับ
มาโก
ตอนนี้มาตัดสินใจขั้นแรกกันก่อน

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ตกลงว่าฮาร์ดจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่น ค่ะ ครับ

ตัวช่วยจาก อีซูซุ ดีแม็กซ์ นะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่นที่สองถึงแผ่นที่หก

ตัวช่วยของฮาร์ดในเพลงที่สองก็คือ

อันนี้ให้ไว้ไหมให้เบอร์ไว้ไหมหรือไม่ได้ให้

ฮาร์ดให้เบอร์ใครไว้คะพอโลงที่โรงเรียนเหรอ?

พี่ชายพี่ชายที่อยู่ที่กรุงเทพ
ไม่แล้วพี่ชายร้องเพลงได้เหรอ?

เป็นนักร้องเหมือนกันอ๋อโอเค
จะโทรเลยไหม โทรเลยมาครับ โทรเลยครับ

ครับสวัสดีครับ

โทรจากรายการร้องได้ให้ล้านทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ตอนนี้น้องฮาร์ดมาแข่งเกมกับพี่เป๊กคุณพ่อคุณแม่มาด้วย
ตอนนี้น้องมีปัญหาเรื่องเพลงนิดนึงอยากให้คุณช่วย

ครับจะมีเวลาให้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ

ฮัลโหลพี่มอส ท่อนท่อน

สาบาน พ้นผ่านครั้งนั้นไม่นานต่อมาลองลอง
ผลผ่านป่ะ เอ่อแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวลองนึกดูก่อน เร่งมือนะคุณ

ก่อนก็ได้ พ้นผ่านครั้งนั้นไม่นานต่อมา ใช่ใช่ฮะใช่ เดี๋ยวในเนื้อมันเขียนว่าครั้งนั้นเวลาต่อมา

ต่อมา ครับแต่ที่เคยเจอก็ไม่นานต่อมา

เวลาต่อมา แต่น่าจะไม่นานต่อมา เหรอ เอาล่ะ

เอาละขอบคุณมาก ขอบคุณครับ อะแมท
ตอนนี้ได้ข้อมูลไปแล้ว
เป็นตัวช่วยที่ฮาร์ดเลือก

เพราะว่าถ้าไม่ผ่านเพลงนี้

ตกลงว่าจะใช้ตัวช่วยเพิ่ม

ใช้ครับ

เป็นคนรอบคอบ รอบคอบ

แผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่ห้าเลือกไปแล้ว

แผ่นที่สองแผ่นที่สาม สี่ หก

กลุ่มเขาตรองใจชอบทำบ้าอย่าเหมือนลุงคนนั้น
ชอบช้ำมาหายา โม หนุ่มคนนั้น โอเคไหม
เห็นไหมได้ฟังเนื้อที่แท้จริงแล้วชัดเจนนะ

เฉพาะท่อนนี้ไม่มีผิดแน่นอนนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ
สู้ครับลูกมีสมาธินะ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ครั้งหนึ่ง นาคาสุรนารี
เคยได้มีหนุ่ม
สาวคู่เคียงสาบาน
ต่างว่าจะรัก ไม่เปลี่ยนแปลชั่วกาล
หากใครผิดคำสาบาน
ให้มีอันเป็นไป
พ้นผ่าน
ครั้งนั้นไม่นานต่อมา
โอ อนิจจา
ฝ่ายสาวก็แปลพันใจ
กลับมอบความรัก
ให้กับชายอื่นไป
หนุ่มหนึ่งเขาตรอมใจ
ชอกช้ำมายา โม
หนุ่มคนนั้น
ก็คือฉันนี่เอง
อยากจะตะเบง
เปล่งเสียงร้องไห้ โฮ
มาทอดสาบาน
ต่อหน้ายาโม
เหมือนคนจวนสิ้นใจ
อย่าโกรธ
ยายมี
คืนคมระทมอันใด
ลูกสุดแสนรัก
อยากให้เธอสุขใจ
อย่าโกรธแค้นเครื่องใด
ลูกขอรับไว้ผู้เดี
ยว ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง?

ต้องค่อยนึกทีละคำนะครับ
เอาละครับมาดูซิว่าน้องฮาร์ทจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ฮาร์ดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้หก
เพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท

โลกได้โลกได้โลกได้
ร้อง

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
ร้องได้ในเพลงที่สองค่ะคุณผู้ชม
รับแล้วสองหมื่น สองหมื่นบาทครับ เมื่อกี้ ลูกชม บอกว่าร้องได้ผมก็จะร้องไห้เหมือนกัน
แข่งกันต่อนะครับแต่เกิดแหมเวลาของเราหมดลงซะก่อน
เพราะฉะนั้นฮาร์ดจะต้องอยู่กับเรา

มาให้กำลังใจกับฮาร์ดเขานะครับในวันต่อไปนะครับ
ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ผู้หญิงครับ เอ๊ะ

เงินทุนที่จะให้ไปสู้ชีวิตจะลดเหลือครึ่งหนึ่ง
จะสู้หรือจะหยุดครับ

นี่แหละค่ะความตื่นเต้นระดับสิบลิตร นี่คง เป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ